ไหมคะก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วอะค่ะ
ที่มีกรณีช่างภาพคนหนึ่งนะ

สเปคมาเขาก็บอกว่ากล้องราคาถูกก็จริง
แต่ว่ามันเสียอยู่นะต้องเอาไปซ่อมก่อนถึงจะใช้ได้
ช่างภาพเขาก็บอกว่าถ้าต้องซ่อมก่อนแล้วเอามาใช้ไม่เอาดีกว่าขอผ่านดีกว่า
บอกขอผ่านปุ๊บโอ้โหเป็นเรื่องเลยค่ะ
ส่งปืนมาข่มครูบอกว่าก็คิดอยู่แล้วแหละว่าจะไม่เอา
เหมือนประเหมือนกับว่าขู่กันอะเหมือนจะขู่ฆ่าส่งภาพอาวุธปืน
ซื้อเอาปืนไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพูดจาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะคนนี้มีตัวตนจริงในเฟซบุ๊คหรือเปล่า
ก็ปรากฏว่าบอกว่าเป็นปปศโอ้โหเรื่องนี้ก็เลยต้องตรวจสอบกันใหญ่
สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะคะเป็นแค่พนักงานขับรถของปปศขอนแก่นค่ะ
เรื่องนี้ค่ะสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสเลยเผยแพร่แถลงการชี้แจงเลยว่า
นายรัฐศาสตร์บุญนครคนที่ลงขายซื้อกล้องฟิล์มสองตัวในราคา หนึ่งพัน บาท
ผ่านเพจ Marketplace ของ Facebook แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวถูกร้องเรียนมาเนี่ย
เป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์สังกัดสำนักงานปปสภาคสี่ขอนแก่นค่ะ
ซึ่งทางเลขาธิการปปศเนี่ยสั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้ว
เพราะเข้าข่ายกระทำผิดวินัยฐานไม่รักษาชื่อเสียงของตน
และเกียรติศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนไม่ให้เสื่อมเสีย
กรณีที่นายรัฐศาสตร์สวมเครื่องแบบเจ้าพนักงานปปสโดยไม่มีสิทธิ์สวมเครื่องแบบ
โดยมีเจตนาให้ผู้อื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ์เนี่ยนี่ก็ผิดกฎหมายค่ะ
แล้วผิดกฎหมายอาญาด้วยโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเองก็เดินทางไปที่สำนักงานปปศภาคสี่
ก็พบว่าผอสำนักงานปปศติดราชการอยู่ที่กรุงเทพ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ
บันทึกภาพในสำนักงานโดยเด็ดขาดค่ะ